ใครจะไปท่องเที่ยวก็ให้ดูทิศทางน้ำกันด้วยเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
คุณผู้ชมที่จังหวัดนครนายกเนี่ยนะคะนักท่องเที่ยวสี่คนเขาไปเล่นน้ำกันที่
ลำทานคลองมะเดืออยู่ใกล้กับน้ำตกสาริกา
ตอนเล่นน้ำใหม่ก็น้ำใสไหลเย็นเป็นปกติคุณผู้ชมคะ
สักพักหนึ่งนะคะเกิดน้ำหลากเข้ามาแล้วพัดนักท่องเที่ยวทั้งสี่คนเนี่ย
ลอยไปกับน้ำเลยเจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปช่วยเหลือนะ
แต่ว่าสุดท้ายก็ถูกน้ำเนี่ยพัดไปค่ะ
นี่ค่ะ เป็นจังหวะการให้ความช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่นะคะ
ดูกระแสน้ำสิคุณ แรงมากตอนแรกไม่แรงขนาดนี้นะคะ แรงมาก
แล้วจู่น้ำก็พัดมานะคะ
และสรุปสุดท้ายเนี่ยปรากฏว่าเนี่ยค่ะต้องเข้าไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะคะ
แต่ก็ต้องใช้เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่มีความชำนาญ
ว่ายน้ำนำเชือกเอาไปผูกกับต้นไม้

แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวไต่มาตามเชือกทีละคน
ทีละคนจนทั้งหมดปลอดภัย
ปฏิบัติการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวครั้งนี้ค่ะ
เกิดขึ้นจากการที่มีรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
อยู่ในพื้นที่ครองมะเดือเขาแจ้งค่ะ
ว่ามีนักท่องเที่ยวสี่คนติดอยู่กลางลำทาน

คือตอนแรกที่เจ้าหน้าที่ไปพบเนี่ยนะคะ

เนื่องจากว่าบนบนเขาเนี่ยเกิดฝนตก
ทีนี้ก็ทำให้เกิดน้ำหลากเนี่ยลงมาข้างล่าง
นักท่องเที่ยวที่กำลังเล่นน้ำกันอยู่เนี่ยคือไม่รู้เลย

เพราะว่าจุดที่เขาเล่นน้ำกันอยู่เนี่ยฟ้าสว่างไง
ฝนไม่ตกไม่มีทีท่าเลยอะค่ะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนะคะ
ก่อนที่ระดับน้ำสูงจนท่วมเกาะกลางลำทาน
ก็สรุปปรากฏว่าช่วยได้ทุกคนนะคะปลอดภัยทุกคนนะคะ
เจ้าหน้าที่ฝากเตือนไปถึงนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเล่นน้ำตก
ไปเล่นน้ำตามลำธารต่างๆในจังหวัดนครนายกฟังนะคะ
เจ้าหน้าที่เตือนแบบนี้นะคะ หากกำลังเล่นน้ำอยู่
สังเกตสังเกตกระแสน้ำเปลี่ยนไปไหม
ถ้ากระแสน้ำเปลี่ยนไปรีบขึ้นน้ำทันทีเลยค่ะ
เพราะนั่นคือสัญญาณเตือนว่าจะมีน้ำป่าหลากตามมา
แล้วก็สังเกตสีน้ำด้วยถ้าเริ่มขุ่นเริ่มเปลี่ยนสีเนี่ย
กระแสน้ำเริ่มเปลี่ยนเนี่ยนะคะก่อนเลยขึ้นเลยค่ะรีบเลยค่ะ
เพราะว่ามาไวเนี่ยไวจริงนะคะแต่ว่าเคสนี้

ไม่ว่าเป็นลำทานเป็นคลองเป็นน้ำตกทะเล
ช่วงนี้อะไรที่เกี่ยวข้องกับน้ำระวังไว้ก่อน